แต่ยังอยู่บนท้องถนนอยู่นะครับ
เพราะว่ามีเหตุการณ์น่าประทับใจเกิดขึ้น
ให้คุณผู้ชมไปดูภาพพร้อมกันเลยว่า
สองหนุ่มกู้ภัยเขาช่วยรถแท็กซี่คันนี้ยังไง
แต่เราก็เป็นห่วงความปลอดภัยของพี่กู้ภัย
รถจักรยานยนต์ทั้งสองนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสองคนประจำจุดเคลื่อนที่เร็วหน่วย
กู้ภัยฉะเชิงเซาจุดบางประกง
ใช้เท้ายันรถแท็กซี่ไปที่ปั๊มน้ำมัน

เกิดน้ำมันหมดกระทันหันในช่วงของฉะเชิงเศร้า
คนขับคือนายนัทธวุฒิบุญศรัทธา
บอกว่าระหว่างที่มาถึงทางด่วน
ถนนเทพรัฐบังนาตราด
ขาเข้ากรุงเทพมหานครช่องคู่ขนานกรุงเทพมหานคร

หมู่สองที่ตำบลบางสมัครที่อำเภอบางปะกงนี้
รถของตัวเองขับไปต่อไม่ได้แล้ว

เห็นยืนโบกมือไหวขอความช่วยเหลืออยู่ริมทาง
ก็เลยอาสาไปตามกู้ภัยให้มาช่วยเหลือนะครับ
ด้านของคุณนัทธวุฒิโชเฟอร์แท็กซี่เนี่ย
ก็พยายามมอบเงินเป็นสินน้ำใจให้กู้ภัย
แต่กู้ภัยน้ำใจงามทั้งสองคนก็ไม่ได้รับเงินไว้
วันหลังนะเติมน้ำมันเต็มถัง
เผื่อไว้เลยตรวจสอบไว้หน่อย
ว่าเกน้ำมันของคุณมันตกไปถึงตรงไหนแล้ว
มันมีแดงแว๊บอะไรขึ้นมาหรือยัง
ได้ไม่เกิดเหตุการณ์และมันดึกดื่นแล้ว
ไปจอดเสียตรงนั้นมันเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้

ข้างทางนี่ก็มืดไปหมดเลยและแถวนั้นก็
คือระยะห่างของปั๊มน้ำมันมันอาจจะห่างไปสักนิด

ดังนั้นคราวหน้าตรวจสอบให้ดี
ว่าน้ำมันของคุณเหลือในถังเท่าไหร่นะครับ